นี่คุณคือแค่เสพยาอย่างเดียวนี่ก็หนักพออยู่แล้วนะ

ถือมีดแกว่งไปทั่วหมู่บ้านเลย

งเทงตรงเตงมาเลยอะ
ถ้าจะไปออกรบแต่โดนสยบโดยเจ้าหน้าที่
ง่ามมาแบบนี้นอนอยู่กับพื้นนั่นแหละค่ะ
นี่คือนายวีรชาติอายุสามสิบสี่ปีนะหลายขนาดเสพยาอย่างเดียวไม่พอ
กระดกเหล้าขาวเข้าไปอีกค่ะแล้วเชื่อไหมผู้ชายคนนี้นะ
เขาเคยปีนเข้าบ้านชาวบ้านเข้าไปทำลายทรัพย์สินจนโดนรวบไปแล้วรอบนึง
ต้นเดือนเองผ่านไปยังไม่ถึงเดือนมาก่อเหตุแบบนี้อีกแล้ว
แล้วก็เมื่อกี้เนี่ยตอนที่ตะโกนข้าจะไปออกรบข้าจะไปออกรบเนี่ย
เสียงข้าวของมันก็พังละเนละนาดอยู่เพราะเขาทำลายข้าวของด้วยค่ะ
เพื่อนบ้านที่เขาอยู่ที่หนองหานที่อุดรเนี่ยนะกลัวจะไม่ปลอดภัย
เพราะว่าอะไรหลังจากที่พอก่อเหตุทีตำรวจจับตัวพอปล่อยมา
พฤติกรรมก็เหมือนเดิมอะค่ะคราวนี้คลุ้มคลั่งมาอีกนะ
ถือมีดแกว่งไปทั่วหมู่บ้านเลยแล้วไปหยุดดื่มเหล้าขาวตะโกน
เสียงดังโหกเวกโวยวายชาวบ้านเขาก็รำคาญ
แล้วยิ่งมีตลาดนัดด้วยไงคนก็เยอะก็เลยกลัวว่า
นายวีรชาติคนนี้จะไปทำร้ายชาวบ้านก็เลยต้องบอกกำนันค่ะ
กำนันตำบลบ้านเชียงก็แจ้งตำรวจให้มาคุมตัวไปนะคะ
คือพอเขารู้ว่าเป็นเจ้าหน้าที่ท้ายที่สุดก็ยอมให้ตำรวจคุมตัวนั่นแหละ
เดี๋ยวตำรวจต้องประสานญาติติดต่อโรงพยาบาล
จะได้ส่งตัวไปบำบัดต่อไม่อยากให้เป็นปัญหานะ
เรื่องนี้พอเอาตัวไปแล้วปล่อยมามันก็กลายเป็นปัญหาวนหลูบไม่จบสักทีค่ะ